ไปค่ะคุณผู้ชมต้องใช้คำว่านี่แหละคนจริง สองพันยี่สิบสอง
พี่ผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะเห็นรถยนต์จอดทับทางม้าลาย
เดินตรงเข้าไปเลยก๊อกก๊อกก๊อกเปิดกระจก เห็นไหมนี่อะไร

เห็นไหมคะทางม้าลายเนี่ย เห็นไหมเนี่ยทางม้าลายเนี่ย
คนจริงไม่พูดมากเจ็บคอเดินไปเคาะกระจกเลยก๊อกก๊อกก๊อก
เห็นไหมเนี่ยทางม้าลายจอดทับอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าทางม้าลายเนี่ย
เพราะทุกคันที่ขวางด้วยนะ ใช่ นี่ต้องเจอคนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
นี่เธอเอาคลิปนี้เนี่ยมาโพสต์เองนะคะ เออเราติดต่อไปที่เจ้าของคลิป
เธอไม่อนุญาตให้เปิดเผยชื่อจริงแต่ให้เรียกว่าคุณออร่า
ยินดีค่ะคุณออร่าให้เรียกอะไรก็ได้แต่เราชื่นชอบ ชื่นชม
ชมมากที่คุณกล้าแบบนี้นะคะคุณออร่าบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
ดิฉันไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรกนะคะ ทุกครั้งที่เจอคนทำผิดกฎจราจร
เธอจะไม่ยอมนิ่งเฉยจะเดินไปบอกตรงเลยแล้วทำแบบนี้มาหลายปีแล้วด้วย
แต่แค่ว่าไม่ได้โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเท่านั้น
แต่พอไปเจอเคสหมอกระต่ายจำได้ไหมที่ถูกบิ๊กไบท์ขับชนตรงทางม้าลาย
ท่านก็เสียชีวิตนะคะเธอก็เลยบอกว่านั่นแหละค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอบอกว่าถ่ายคลิปแล้ว
ถ้าถ่ายแล้วก็เก็บไว้ดูคนเดียวอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ก็เลยถ่ายคลิป
เวลาไปเตือนคนอื่นที่ทำผิดกฎจราจรเนี่ยเอามาโพสต์ลงในโซเชียลแบบนี้
อย่างน้อยจะได้เป็นการกระตุ้นเตือน
อยากให้ทุกคนทำถูกต้องตามกฎหมาย
และต้องไม่นิ่งเฉยในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองและคนเดินทางเท้า